ก็เป็นเรื่องเอามาเตือนสาวแล้วกันนะคะ
มีผู้หญิงสองคนไปร้องทนายเดชา
ไปร้องทนายเดชาบอกพาไปแจ้งความจับนายตั้งหน่อย
ในตั้งอายุห้าสิบปีมีพฤติกรรมยังไงคะ
จนกระทั่งเหยื่อเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะคะ

พฤติกรรมคือในตั้งคนนี้
หลอกไปมีเพศสัมพันธ์
พอมีเพศสัมพันธ์เสร็จปุ๊บ

แอบถ่ายพอเลิกกับฝ่ายหญิงเสร็จปุ๊บ
แบล็กเมย์ โอ้โห แบล็กเมล ค่ะ คือยังไงอะ ฮะ

เขาไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายเนี่ยตั้งกล้องเอาไว้
มขู่เลยค่ะถ้าไม่มาหานะ

ตั้งชื่อจริงนามสกุลจริงของเหยื่อทั้งสองคนเนี่ย

ตอนนี้เหยื่อที่กล้ามาร้องทนายเดชามีสองคน
แต่ทนายเดชาบอกว่าจริงแล้วมีทั้งหมดหกคนที่เป็นเหยื่อนะ
แล้วน่าจะมีอีกสี่คนคือรวมแล้วสิบคนนะคะ
เอาสองคนนี้ก่อนที่ไปร้องทนายเดชาถึงสำนักงานของทนายเดชาเนี่ย
ผู้หญิงเสื้อดำชื่อว่าคุณเอนามสมมุติอายุสี่สิบเอ็ดปี
ส่วนผู้หญิงเสื้อขาวที่นั่งใกล้กันชื่อว่าคุณบี อายุสามสิบสี่ปี
เอาฝ่ายคุณเอก่อนคุณเอเล่าถึงพฤติกรรมของนายตั้งคนนี้บอกว่า
แล้วก็คบหาเป็นแฟนกันจริงฝ่ายชายเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
สร้างโปรไฟล์บอกว่าตัวเองเป็นวิศวกรไฟฟ้าสร้างเรื่องให้ดูภูมิฐาน
ดูน่าเชื่อถือตอนนั้นค่ะส่วนคุณเอเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ฝ่ายชายมักจะนัดให้เธอไปเที่ยวเชียงใหม่หรือไปเจอกันก็ตามภาษาแฟนกัน
เธอก็ไปไปปกตินั่นแหละค่ะแล้วก็ไปปุ๊บไปเที่ยวกันก็ไปมีอะไรกัน
แต่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กันทุกครั้ง
ฝ่ายชายในตั้งเนี่ยจะแอบตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้
มาทราบอีกทีอีกทีคือตอนเลิกกันแล้วนะคะฝ่ายชายเนี่ยหึงหวงรู้ไหมคะ
คือฝ่ายหญิงเขาเลิกไปแล้วแต่ฝ่ายชายหึงหวง
สิ่งที่ฝ่ายชายทำคืออะไรรู้ไหมนำคลิปที่แอบถ่ายเนี่ยมาอนาจารย์
มาโพสต์ทางเฟซบุ๊คของฝ่ายชายเองตั้งชื่ออัลบั้มเลยนะ
แล้วใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณเอ แย่มาก โอ้โห
แล้วบางครั้งนะคะตอนที่แบบนวดให้หมายถึงว่าคุณเอนวดให้ฝ่ายชาย
นวดให้นายตั้งนั่นก็แอบถ่ายเหมือนกัน
แล้วเอาภาพตอนที่นวดให้นายตั้งมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าเนี่ยตัวเองมานวดหมอนวดเป็นเด็กเอ็น
นึกออกไหมกล่าวหาว่าคุณเอเนี่ยเป็นหมอนวดแล้วก็เป็นเด็กเอ็น
ก็คือตามภาพคือบรรยายตามภาพเลยนะคะ
ทีนี้ พอคุณเอโทรไปเจรจาเนี่ยบอกว่าขอให้หยุดการกระทำดังกล่าว
ฝ่ายชายเอาเหมือนยิ่งว่ายิ่งยุ ยิ่งทำไปอีก
ยิ่งอนาจารย์อีกนะคะยิ่งแท็กคนที่รู้จักเธออีกค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะคะ ใครคนหนึ่งก็ได้ช่วยหนูทีช่วยพวกหนูหน่อย ช่วยดำเนินคดีเนี้ยให้มาถึงที่สุดและให้เขาได้รับโทษตามที่เขาทำ
และหนูไม่อยากให้มีรูปหนูไปอยู่ในสาธารณะแบบนี้อีกแล้วอะพี่
เหมือนหนูมีอาชีพอีกอาชีพเป็นหมอนวดนะพี่
ผู้หญิงคนไหนอยากให้ลูกตัวเองออกไปแบบนั้นน่ะ
ถ้าณวันหนึ่งหนูมีครอบครัวหนูมีลูก
แล้วลูกหนูเห็นแบบนั้นนะพี่หนูจะใช้ชีวิตต่อยังไง

คุณเอเธอก็มีลูกอยู่แล้ว แล้วก็ไปคบหากับนายตั้งเป็นแฟนกันจริงๆครับ
แล้วก็คือคนที่เป็นแฟนกันนึกออกไหม
ผู้หญิงเขาก็นวดให้แต่กลายเป็นว่าถ่ายภาพนวด
แล้วยังไงไปกล่าวหาว่าเขาเป็นหมอนวดเป็นเด็กเอ็นอย่างนี้
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่ตกเป็นผู้เสียหายก็คือเสื้อขาว
นายตั้งอ้างบอกว่าเอาเปลี่ยนอาชีพแล้วเคยรับราชการในกระทรวงกระทรวงหนึ่ง
พอคบหาเป็นแฟนกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันนายตั้งเนี่ยก็พฤติกรรมเดิมเลย
มักจะแอบถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้
จากนั้นไม่กี่เดือนก็หาเรื่องกับเธอ

ก่อนหน้านี้นะคะเธอบอกว่าเคยไปแจ้งความมาแล้วที่สอนอดอนเมือง
เนื่องจากว่านายตั้งเอาคลิปที่มีเพศสัมพันธ์กัน

ตอนนั้นนายตั้งยินยอมเซ็นรับทราบว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้
จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงินนะคะ
แถมกลับถูกส่งรูปปืนมาข่มขู่ด้วย
เธอต้องอับอายแล้วก็ลาออกจากงานเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมความพีคอยู่ตรงนี้
ระหว่างที่มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ

ก็เลยแกล้งโทรศัพท์โทรไปหานายตั้งเนี่ย

แล้วในตั้มรู้ป่ะว่ามีนักข่าวอยู่อะไรอย่างนี้
รู้ เอามีมีคลิปไหมเนี่ยมีคลิปไหม
มีคลิปให้ดูคุณผู้ชมลองฟังดูนะคะว่านายตั้งเนี่ย
พูดกับเหยื่อว่าไง
ไม่กลัวกฎหมายพี่ไม่กลัวปตสอะไรบ้างเหรอคะ ไม่อะเพราะถ้ามันถึงอย่างนั้นแล้วมันคงไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะพี่ยอมแล้วแหละเพราะพี่บอกแล้วว่าใครทรยศพี่ พี่พี่
เคยโดนคดีมาครั้งนึงแล้วพี่ไม่กลัวจะโดนอีกซ้ำอีกเหรอ ไม่ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าพี่ก็สู้คดีชนะแล้วแล้วใครจะมาเล่น พี่ชนะคดีนั้นเหรอคะ ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีโทษอะไรจากคดีนั้นเลยเหรอ ไม่มีละ ถ้ามีพี่ไม่อยู่ในวงการนี้หรอก

ถ้าพี่ผิดพี่อยู่ในวงการนี้ไม่ได้หรอกแล้วพี่เปลี่ยนชื่อไปนานแล้ว และถ้าใครจะเล่นพี่ก็เล่นเลย แล้วถ้าพี่ฟ้องกลับอย่าอย่าเสียหมาก็แล้วกัน

วงการอะไรไม่แน่ใจแต่สิ่งที่พีคกว่าคืออะไรรู้ไหม
คือพูดมาด้วยบอกว่าถ้าต้องการให้จบเรื่องเนี่ย

จริงพูดออกมาเลยนะคะคุณผู้ชม ยังจะชวนไปนอนอีก

ก็เป็นหลักฐานหมดแล้วมัดตัวเองแล้วแหละ คดีนี้ทนายเดชาต้องโชว์หน่อยนะ
อยากรู้ว่าเรื่องราวฝั่งเขาเป็นยังไง

ถ้าไม่รู้เขาแอบถ่ายก็แล้วกันไป

อย่าให้ถ่ายเลยครับไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไง